ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะได้เวลาตีแสกหน้ากับคุณชูวิทย์ในชูวิทย์ตีแสกหน้ากันแล้วนะคะ
แน่นอนใครที่ติดตามเป็นประจำรู้ใช่ไหมคะว่า
แจกเสื้อให้กับคุณผู้ชมกติกาไม่ยากเลยจริง
เสื้อยืดที่เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของเน็กไทท์
สัญลักษณ์ที่บ่งบอกเลยว่าเป็นคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะเราแจกฟรีวันละสามตัว
คนละหนึ่งตัวให้ไปเลยนะคะ
ก็แสดงความคิดเห็นมาในประเด็นข่าวต่าง
แค่นี้แหละถ้าทำถูกกติกาข้อความถูกใจ
ส่งกันเข้ามาได้เพราะว่าหลายคนอยากได้

พรุ่งนี้ดิฉันจะใส่เพราะเมื่อวานที่คุณมิ้นใส่ไปแล้วไงคุณผู้ชม
แต่สัญลักษณ์ผมนี่ต้องพูดเรื่องแฉด้วยนะ
แน่นอนค่ะต้องตีแสกหน้าให้ละเอียดด้วยเลยค่ะ
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ก็ผมว่าก็คงเป็นวันที่ศาลดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งการการเมือง
คงจะอ่านนะครับคำพิพากษาของนางสาวยิ่งรัก
ณปัจจุบันนี้ทางฝ่ายความมั่นคงเขาก็พูดว่า
วันก่อนก็ว่าอะไรนะไปสะแก้ว
มีขั้นตอนการติดตามต่างจนได้ตัวพันตำรวจเอกชายฤทธิ์

วันนี้ก็จะบอกว่าจะไปแจ้งข้อกล่าวหาให้ไปที่สนปฐุมวัน
ก็ยังอยู่ที่เรื่องราวของการตามหาเส้นทางอยู่นี่แหละ
ผิดไหม ผิดใช่ไหม ผิดเรื่องอะไร

ก็แสดงว่าขับรถโดยที่ไม่ต่อทะเบียน
โดนปรับเท่าไหร่ พันหนึ่ง นะใหญ่มากเลยนะ มันจะเท่าไหร่กันเชียว ค่ะ

ทั้งที่จริงเนี่ยเมื่อวานผมพูดไปแล้วคุณนิว
ผมพูดว่าเรื่องนี้คุณยิ่งรักคงไปถึงลอนดอนแล้ว

ผมเชื่อมั่นว่าก็คงจะได้แล้วครับ

ซึ่งผมเอาคำพูดแต่ละคำพูดของตัวคุณยิ่งรักเอง
ที่บอกว่าถูกความไม่เป็นธรรมอะไรต่าง
คุณยิ่งรักก็คงอ้างแหละอ้างกับทางประเทศอังกฤษ
เพื่อขอเป็นสถานะเป็นผู้ลีภัยทางการเมือง

เพราะว่าในขณะที่เรามัวแต่สอบสวนรถแคมลี่นะครับที่สะแก้วไปโลตัสโลตัสขับรถอะไรอย่างนี้ต่างเหล่านี้
ขณะเดียวกันคุณยิ่งรักนี่ไปไกลแล้ว

แล้วเมื่อถ้าขอ ลีภัยทางการเมืองได้เมื่อไหร่เนี่ย คุณนิวว่าท่านผู้ชมว่าคุณยิ่งรักจะเงียบไหม

คืออาจจะได้สิทธิพิเศษอะไรมากมายที่เป็น ทางสะดวก คือ
คือสิทธิพิเศษเนี่ยคงจะไม่ได้สิทธิพิเศษอะไรคงจะได้เทียบเท่ากับพลเมืองของประเทศนั้นๆ
ที่ยื่นขอ สถานะผู้ลีภัยแต่ว่าคงจะไปลงคะแนนเสียงอะไรไม่ได้นะครับแต่ซื้อบ้านได้ไหม

ได้นะครับซื้อบ้านก็ได้นะครับสมมุติละกันว่าคุณยิ่งรักตอนนี้ยื่นอยู่ที่ประเทศอังกฤษ

นะยื่นขอสถานะผู้ลีภัยทางการเมืองที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ประเทศอังกฤษสั่งดูสอบสวนดูแล้วนะครับในระหว่างนี้ก็ให้คุณยิ่งรักเงียบก่อนนะ
อย่าไปให้คงให้ข่าวนะครับขณะเดียวกันคุณยิ่งรักก็คงจะต้องเงียบเพราะว่าไม่อยากจะให้กระตุกไปที่ประเทศไทยนะฮะ
ไปแจ้งทางรัฐบาลอังกฤษอะไรแล้วแล้วแต่ก็ปรากฏว่าเมื่อได้อนุมัตินะครับ
ดูถูกทางเชื้อชาติศาสนาไม่อยู่ประเทศนี้ไม่ได้ก็กลายเป็นผู้อพยพซีเรียอย่างนี้
คุณยิ่งรัก คุณยิ่งรักอ้างว่าได้รับความไม่เป็นธรรมนะครับ
ในการพิจารณาคดีอะไรต่างที่คุณยิ่งรักบรรยายไว้ณวันที่สิบห้าสิงหา
ซึ่งเมื่อวานนี้ผมพูดให้ท่านผู้ฟังฟังแล้ว นะครับ ช็อตนี้ก็คือคุณยิ่งลักษณ์ยื่นขอล่ะครับ ค่ะอา
ซึ่งผมเข้าใจว่า ตอนนี้ คุณยิ่งรักดูเหมือนเงียบถูกไหมครับ
แต่การเงียบของคุณยิ่งรักเนี่ยแกไปเตรียมตัวนะครับขอยื่นสถานะผู้หลีภัยไว้
สมมุติละกัน พรุ่งนี้ศาลอ่าน ค่ะ อ่านลับหลังนะคะ อ่าเรียกว่าเป็นการอ่านลับหลังเพราะว่าจำเลยไม่มา
ทนายเองก็บอกอย่างนั้น ประมาณการไว้ว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
คงไม่นั่งรถกระบะตำรวจมาส่งนะ คงไม่มีใช่ไหม อยู่เกิดคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ไม่ไม่ไม่รู้นะ
มีตำรวจพันธุ์ตำรวจเอกขับรถกระบะตำรวจมาส่งที่ศาลคนเดียวอย่างเงี้ย
มีไหมมันมีนะ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เอาละครับทีนี้เอ่อ ค่ะ
คนก็ประเมินไปนะครับว่าสารจะตัดสินอย่างไร
ก็คงต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับเพราะมีความชัดเจน
รอให้สารอ่านแล้วเราก็คงจะมา ดูได้ว่าแหมจะลงหรือไม่ลง
หรือรอหรือยกอะไรที่แล้วแต่ที่เราพูดกันไป แล้วมันมีแนวทางยังไงไหมคะ?
ระหว่าง การที่เราจะรอคำพิพากษาในวันพรุ่งนี้
คุณยิ่งรักตอนนี้ก็แวร์อายูไม่รู้อยู่ไหนแต่แนวทางล่ะคะ
มันจะเป็นยังไงไปได้บ้าง ก็อย่างนี้ครับเออในขณะนี้คุณยิ่งลักษณ์มีหมายจับ
หมายจับนี้เป็นหมายจับในการที่ไม่มาฟังคำพิพากษาเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหา
ถูกไหมครับเป็นหมายจับที่ไม่มาฟังนะครับเพราะว่าสารท่านยังไม่ได้อ่าน
ก็ยังไม่มีใครรู้คำพิพากษา ต่อมาจะอ่านวันที่เท่าไหร่ครับ
พอยี่สิบเจ็ดกันยาคุณยิ่งรักก็ไม่มาอีกถูกไหมครับ
หมายจับอันแรกเนี่ยก็เป็นอันยกเลิกก็ คงต้องฟังคำพิพากษาว่า
สมมุติแล้วว่าลง ก็จะมี อ่าศาลลง อ่าศาลลง
แล้วคุณยิ่งรักไม่มาไม่มารับโทษตามคำพิพากษา
สารก็จะออกหมายจับอีกฉบับล่ะครับ
เป็นหมายจับที่ออกหมายจับในกรณีที่
ไม่มารับโทษตามคำพิพากษา
คือเป็นหมายจับหลังจากที่ฟังคำพิพากษาแล้วนะคะ
เพราะหมายจับอันแรกเนี่ยเป็นการออกเพราะว่าไม่มาฟัง
หมายจับที่สองออกเพราะว่ามีโทษ
ซึ่งเราก็เดาอย่างนั้นนะถ้าไม่มี
ถ้าไม่มี ค่ะ สมมุติแล้วกันว่าไม่มี
ถ้าพรุ่งนี้สารดีกาอ่านว่าคุณยิ่งรักไม่มี
โทษยกไปเลยหรือโทษเป็นรอ
รอลงอาญา รอลงอาญาครับมีแต่รอ ลงอาญาแล้วยังไงคะทีนี้
ก็อาจจะคุณอาจจะกลับมาบอกโอ้ที่ฉันเพิ่งหายจากไม่สบาย
จากหูไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะไม่เท่ากัน
อะไร น้ำในหูไม่เท่ากัน ก็ไม่มีผลอะไรครับ น้ำในหูไม่เท่ากันกลับมาแล้ว
เพราะว่าไม่มีความผิดค่ะนะครับส่วนเงินประกันเนี่ยที่ถูกยึดไปเนี่ย
ก็อาจจะไปขอได้ขอสารให้ความเมตตา ขอคืนด้วยนะ
ขอคืนนะฮะก็อาจจะไปบอกได้นะถ้ากรณีที่สารไม่ได้ลงนะครับ
แต่ถ้าสารลงก็เป็นอันว่าต้องออกหมายอีกฉบับหนึ่ง
เพราะว่าไม่มาไม่มารับโทษตามคำพิพากษาของศาลนะครับ
ดังนั้นจะได้เห็นว่าพรุ่งนี้ก็คงเป็นวันอีกวันหนึ่ง
ซึ่งคงจะความร้อนแรงคงจะไม่เหมือนวันที่ยี่สิบห้าสิงหา
เพราะว่าคงจะเดาได้อยู่แล้วว่าคุณยิ่งรักก็คงจะไม่มา
ก็คงต้องรอฟังผลคำพิพากษาพรุ่งนี้กันแต่ว่า
เพราะอย่างนี้คุณนิวผมอยากจะพูดอีกนิดนึง
ว่าถ้าคุณยิ่งรักเกิดมาขึ้นมา
ซึ่งคนก็บอกว่ามันต้องมีโอกาส
คุณยิ่งรักยังมีคดีอื่น
ใช่ ยังเหลือนะคะ ถูกไหมครับ ยังมีคดีอื่นๆอีกในกรณีอย่างเงี้ย แน่นอนครับถ้าเกิดตกเป็นจำเลยสมมุติ
เป็นจำเลยสารคงไม่ให้ประกันแล้วล่ะเพราะอะไรก็ครั้งแรกยังเบี้ยวไม่มาเลยอะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวให้ประกันไปก็มีปัญหาอีก
ดังนั้นวันนี้แหละครับนี่ยังร้อนอยู่เลยนะ

พระราชบัญญัตินี้ครับคือพระราชบัญญัติของ ผู้ที่ ติดตาม
พรบติดตามจับกลุ่มผู้หลบหนีปล่อยชั่วคราวโดยสาร

ณีแบบเดียวกับการประกันตัวล่ะครับ
เป็นพรบที่ออกมาสดร้อนวันนี้เองครับ
นี่รายการเราพูดรายการแรกเลยยี่สิบหกกันยาหกศูนย์นี่ยังอุ่นอยู่เลย

คือในมาตรพรบนี้มีกำหนดไว้ที่น่าสนใจ
คือกำหนดให้มีผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยตัวชั่วคราว
มีผู้กำกับดูแลคือคอยดูจับตาไว้ตลอดไม่ให้ไปไหนอย่างนี้เหรอ

หมายความว่าบุคคลซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากศาล
ให้เป็นผู้สอดส่องดูแลรับรายงานตัว
หรือให้คำปรึกษาผู้ถูกปล่อยตัวชั่วคราว
เพื่อป้องกันการหลบหนีหรือพยานอันตรายความเสียหาย
อาจเกิดขึ้นระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราว
คือการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็ขอสารใช่ไหมครับ

คือการประกันตัวเมื่อคุณประกันตัวออกมาแล้ว
ก็จะมีผู้กำกับดูแลผู้ปล่อยตัวชั่วคราว

แล้วจากนั้นนะคนนี้ก็ยังได้รับค่าใช้จ่ายจากศาลนะครับ
เช่นเป็นค่าตอบแทนค่าใช้จ่ายนะครับ

ซึ่งต้องเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้ง
ให้เป็นผู้กำกับดูแลนะฮะเอ่อ

กบศคือคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรมตามกฎหมายว่า
ระเบียบบริหารราชการสารยุติธรรม

อยากจะให้คุณชุวิตอธิบายอีกทีเยอะหน่อย

คืออะไรยังไงสักครู่ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
จากคดีที่อดีตนายกรัฐมนตรี

เราก็ได้รู้จักพระราชบัญญัติใหม่เกิดขึ้น

เรียกง่ายพระราชมัญญัติผู้กำกับดูแล

พระราชบัญญัติติดตามจับกลุ่มผู้หลบหนี

เพิ่งออกราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบหก กันยาวันนี้นี่เองครับ ค่ะ
ข้อสำคัญที่ผมเมื่อกี้บอกแล้วคืออะไรครับ

ผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราว
คือตรงนี้คือบุคคลที่รับการแต่งตั้งจากศาล

เพื่อป้องกันการหลบหนีและพยานอันตรายความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว

คนที่สารแต่งตั้งล่ะครับก็มีคำสั่งอนุญาต
คือเมื่อสารมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
โดยกำหนดเงื่อนไขให้ผู้ที่ถูกปล่อยตัวชั่วคราวปฏิบัติ
เพื่อป้องกันการหลบหนีหรือพยานอันตรายหรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น

อาจมีคำสั่งแต่งตั้งบุคคลใด
เป็นผู้กำกับดูแลผู้ถูกปล่อยตัวชั่วคราว
เพื่อให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขดังกล่าว

ไม่ใช่เจ้าพนักงานซึ่งมีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการดูแลผู้ถูกปล่อยตัวชั่วคราว
ตามที่คณะกรรมการที่เมื่อกี้ผมบอกกบสกำหนด
ผู้ประกันบุคคลผู้ซึ่งเป็นหลักประกันบุคคลซึ่งเจ้าของหลักประกันในการปล่อยตัวชั่วคราว
เอาความหมายอย่างนี้ครับผู้ดูแลกำกับปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ซึ่งไม่ใช่เจ้าพนักงาน
ไม่เป็นคนที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้สมมุติว่าผมเป็นคนนายประกันอันนี้ผมก็ทำตัวไม่ได้
จะเป็นใครที่สารแต่งตั้งแต่ต้องไม่ใช่เป็นเจ้าพนักงาน
ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการดูแลผู้ถูกปล่อยชั่วคราวอยู่แล้ว
เหตุผลในการออกพระราชบัญญัตินี้ฮะคุณนิวครับเขาบอ กว่าก็คือ
โดยที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยที่รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยโดยสารหลบหนีไป
ไม่มีเจ้าพนักงานกำกับดูแลผู้ถูกปล่อยตัวชั่วคราว
ที่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างที่สารกำหนด
เพื่อป้องกันการหลบหนีพยานอันตรายที่อาจเกิดความเสียหายขึ้น
เมื่อเกิดการหลบหนีก็ไม่มีเจ้าพนักงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรง
ในการติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาหรือจำเลยเหล่านี้กลับมาดำเนินคดี
ดังนั้นเพื่อให้การพิจารณาคดีเป็นไปด้วยความมีประสิทธิภาพ
สมควรกำหนดมาตรการกำกับดูแลผู้ปล่อยตัวชั่วคราว
ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาหรือจำเลยที่หลบหนี

คนที่ประกันตัวจะต้องมีผู้กำกับดูแล

เพื่อให้คนนี้จำเลยคนนี้ปฏิบัติตามคำสั่งของศาล

เขาให้ไม่ให้เดินทางออกนอกราชนาจักร
ก็ต้องรายงานตัวก็ต้องบอกวันนี้ทำอะไรอยู่ไหน

ผู้กำกับดูแลเนี่ยก็จะเป็นคนดูแลเฮ้ย

สารก็ต้องมั่นใจแล้วล่ะว่าคนนี้จะได้ดูแล
จำเลยในระหว่างที่ได้รับการประกันตัวมา
ว่าไม่ปฏิบัติอะไรนอกเหนือจากข้อ

เช่นไม่ให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักร

คือห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักร

เพราะว่าถึงแม้จะอยู่ในราชนาจักร

แต่ดูแล้วเฮ้ยมันไปเขตชายแดนทำไมไม่มีธุระอะไร
ผู้กำกับดูแลนี่แหละครับคือบุคคลสำคัญที่จะไปดูแลนะครับ
ผู้ที่ได้รับการประกันตัวอันนี้ก็คือเหตุผลของพรบฉบับนี้ครับ
เรียกว่าพรบติดตามจับกลุ่มผู้หลบหนีปล่อยชั่วคราวโดยสาร
เป็นอีกหนึ่งพระราชบัญญัติใหม่เกิดขึ้นมาเพื่อให้กระบวนการของสารการตัดสินการดำเนินคดีเนี่ย
ราบรื่นเป็นไปตาม กรอบระยะเวลานะคะ เพราะฉะนั้นลุ้นกันพรุ่งนี้ ถูกต้องถูก ต้องครับ
การตัดสินจะออกมาเป็นยังไง คุณยิ่งลักษณ์จะมาไหมคำถามนี้อาจจะไม่กล้าถามดังอะนะ
พรบนี้ก็เลยมีออกมาดูเหมือนกับใช้กับกรณีคุณยิ่งรักเลยนะ
เป็นจังหวะพอดีค่ะรวดเร็วเลยเดี๋ยวอาจจะมีอีกเพราะว่าคดีก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
เรื่องราวของการทุจริตการคดโกงอะไรเยอะมากประเทศไทยทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็พูดไป
เข้าใจนะครับเงินทอนตรงอยู่แล้วเขาให้มาล้านหนึ่งนะทอนไป๘แสน
ให้แบงค์พันทอนแปดร้อยแล้วครับเหลือสองร้อยนะครับตรงนี้คือเงินทอน
เงินทอนคืออะไรผมก็พูดหลักการให้ฟังแล้วอะไรเป็นเงินทอน
ก็พูดง่ายว่าเริ่มต้นมาจากสำนักพุทธนะครับอาจจะวัดในประเทศไทยมีตั้งสี่หมื่นวัด
ไม่สามารถที่จะดูแลได้หมดก็มีบางวัดนะครับได้รับโครงการอุดหนุนนะครับของสำนักพุทธ
ซึ่งมีหน้าที่ดูแลอยู่แล้วนะครับก็ไปเจรจาต้าอวยกันเนี่ยผมให้คุณไปสิบล้านนะ
คุณก็เอาไว้สองล้านทอนผมมาแปดล้านนะครับซึ่งล็อตสองเนี่ยเขาบอกว่าล็อตสองเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่เงินทอนแล้วนะ เป็นเงินอมครับ มีอีก มันเป็นเงินอะไรคะ
ก็คือไม่ทอนเลยสักบาทเดียวอะอย่างนี้จะเป็นเงินทอนได้ไงให้พันทอนสองร้อย
อันนี้ให้พันเอาไปพันเลยไม่ทอนเลยแม้แต่บาทเดียวก็เกิดขึ้นแล้ว
อย่างนี้ไม่ใช่เงินทอนนะครับอย่างนี้เขาเรียกเงินอมนะครับ
ก็คือกรณีของที่ไหนครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับท่านผู้ชมครับ
คือเรื่องนี้เมื่อปี๕หกห้าเจ็ดมีการจัดงบประมาณให้กับโรงเรียนปริยธรรม
แผนกสามัญศึกษาก็พูดง่ายว่าจัดตั้งโรงเรียนปริยธรรม
แผนกสามัญศึกษาแต่ต่อมาเนี่ยขอยกเลิกนะครับ
ขอยกเลิกไม่มีแผนกดังกล่าวแล้วก็ยกเลิกกับหน่วยงานต่าง
ยกเลิกไปนะครับแต่ปรากฏว่าเงินไม่ยกเลิกครับ
เงินเขาส่งมาให้แล้วเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้นอยู่สามสิบแปดล้าน
คือโครงการนี้เขาตั้งไว้สามสิบแปดล้านสำหรับโรงเรียนปริยธรรม
เพื่อที่จะเป็นแผนกสามัญศึกษาก็ปรากฏว่า
คือพอโครงการไม่มีเงินจริงก็ต้องคืนถูกไหมคะแต่นี่คือไม่
คือไม่ใช่คืนนะคือยังไม่ได้ไปเลยเพราะยกเลิกไปแล้วจะเอาไปทำไม
ปปตรวจสอบพบว่า วัดกวิท สลารามราชวรวิหาร
เคยจัดตั้งโรงเรียนปริยธรรมแผนกสามัญศึกษา
คือคุณนิวครับแผนกสามัญศึกษานี่ก็หมายถึงโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้น
เพื่อให้การศึกษาแก่พระพิสุสามเณรตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาครับ
ต่อมามีหนังสือขอยกเลิกแผนกสามัญศึกษาไปที่สำนักพุทธ
คงเหลือแต่โรงเรียนปริยธรรมแผนกบาลี
จัดการศึกษาเฉพาะด้านหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาล้วน
ไม่มีวิชาสามัญศึกษาตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาไม่มีแล้ว
นะครับ ครับ สอนแต่ชั่วภาพบาลี
ก็สำนักพุทธก็อนุมัติยกเลิก
แจ้งให้กรรมการมหาเถระสมาคมทราบ

มีการจัดงบประมาณไปให้โรงเรียนปริยธรรมแผนกสามัญศึกษาอีก

ที่ไม่มีอย่างนี้ก็เรียกว่าเงินทอนหรือเปล่าล่ะนะครับ

นายนพรัชเบนจวัฒนานันต์อดีต

คนปัจจุบันเราหลบหนีคดีไปแล้วไปอยู่ต่างประเทศ
นะครับ อนุมัติงบประมาณให้สามครั้ง ในยุคนั้นน่ะนะคะ
ครั้งครั้งละ๑๐ล้านบาทรวม๓๐ล้านบาท
ขณะนั้นมีชื่อนายพนมสอนศิลป์

นายบุญเลิศโสภา
อดีตผู้อำนวยการกองพุทธศาสนาศึกษา
นางพรเพลผู้อำนวยการฝ่ายกลุ่มการศึกษา อืม

เป็นผู้อำนวยการกลุ่มการศึกษา

เป็นผู้เสนอเรื่องก็พูดง่ายเป็นเจ้าเรื่องแล้วครับ

เพื่อจะดำเนินการโรงเรียนปริยธรรม

แต่ว่ายังมีเงินอนุมัติไปสิบล้าน

คุณนิวครับอย่างนี้เงินทอนหรือเงินอม

อย่างเช่นวัดเขาบอกว่านี่ฮะ
เขาบอกวัดราชสิทธาราม

เก้า ล้าน เงินทอน สี่จุดแปด ล้าน โอ้โห นี่เยอะนะ เก็บไว้แสนเดียวเองเนี่ย ทอนมาตั้งสี่ล้านแปด
ให้ไปสี่ล้านเก้าทอนมาสี่ล้านแปดเก็บแสนเดียว

อนเยอะฮะทอนเยอะพูดง่ายว่า

ทอนมาเก้าร้อยเก้าสิบแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คือเหมือนให้เป็นเฉพาะตัวเลขแต่ว่าเงินจริงได้แค่นิดเดียว

เงินอมครับไม่ใช่เงินทอนนะคือให้ไปสามสิบล้านไม่มีโรงเรียนฮะ
เพราะว่าจะเอาสามสิบล้านเนี่ยไปทำโรงเรียนปริยธรรมแผนกสามัญศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการต่อมาขอยกเลิก
ขั้นตอนการยกเลิกยกเลิกหมดฮะทั้งสำนักพุทธยกเลิกทั้งกระทรวงศึกษารับทราบยกเลิก
เอาไปอุดหนุนเอาไปสร้าง แล้วก็อนุมัติผ่านไปตามขั้นตอน
ผู้เซ็นก็มีลายเซ็นกันครบหมดนะฮะอย่างที่ผมเอ่ยมานะครับ
ผอสำนักพุทธเพ่น
มันไปไหนอะคะ ก็เงินไปเข้ากระเป๋าใครนะครับ
นอกจากนั้นแล้วล็อตสองเนี่ยเขายังมี วัดห้วยทรายขาวที่พยาว
นะครับเขาบอกว่าเงินจำนวนนี้ พระเขาบอกว่าต้องเอาไปรักษาตำแหน่ง นะฮะไปรักษาตำแหน่งบ้างละ
เจ้าคณะอำเภอนะครับตรงนี้มันเหมือนกับมันเหมือนกับตำรวจ

เดี๋ยวนะพระไม่ต้องละกิเลสทุกอย่างเหรอคะหรือยังไง?

แต่ไม่พูดมันก็ไม่ได้เพราะนี่มันหนักนะฮะ

เป็นภาระวาระที่จะต้องจัดการ

เขาบอกว่าไปค้นกันตั้งสิบเจ็ดจังหวัด

ตั้งสิบเก้าคนเป็นเจ้าหน้าที่

ก็เหมือนกับ เรื่อง ทุจริตเครื่องราช ในอดีต
ซึ่งมีพระไปเกี่ยวข้องนี่ก็มีพระเกี่ยวข้อง
ทีนี้เรามาดูสิครับคุณนิวครับ
ใครเป็นตัวการใครเป็นตัวสนับสนุน
เมื่อกี้ผมพูดแล้วนะเงินทอนกับเงินอม
อย่างนี้เขาเรียกเงินอมไม่ใช่เรียกเงินทอน
ทีนี้เรามาดูสิครับกฎหมายเขามีครับ
เขาเป็นกฎหมายที่มีคำมาแต่โบราณการเลยคำว่าตัวการ
ตัวการ กับตัวสนับสนุนยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้
เป็นภาษากฎหมายเลยนะคะ คือค่ะเป็นภาษากฎหมายครับคืออย่างนี้ครับ
สมมุติว่าคนที่หนึ่งนะฮะไปล่อลวงผู้หญิงมานะครับ
จะล่อลวงมาข่มข่มขืนกระทำชำเลานะครับจำเลยคนที่หนึ่ง
ส่วนจำเลยคนที่สองคนที่สามเฝ้าดูดูต้นทางนะครับ
ดูต้นทางคนที่สี่ ยืนดูเฉยไม่ได้ลงมือแต่ไม่ได้ห้ามปราม
สรุปแล้วใครเป็นตัวการใครเป็นตัวสนับสนุน
ตัวการมาตราแปดสิบสามตัวสนับสนุนมาตราแปดสิบหกนะครับ
ทีนี้พระเนี่ยจะเจ้าอาวาสก็ดีพระครูก็ดี
เป็นเจ้าพนักงานฮะตามกฎหมายนะครับ
ตามกฎหมายอาญาเลยเป็นเจ้าพนักงาน
ดังนั้นถ้าเป็นเจ้าพนักงานก็หมายความว่ายังไงครับคุณนิว
มีหน้าที่ครับนะครับทีนี้ตรงที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างให้
เรื่องพาผู้หญิงมาข่มขืนเนี่ยคนที่หนึ่งไปล่อลวงมา
ไปกระทำชำเลานะฮะสองสามดูต้นทาง
คนที่สี่ยืนดูเฉยสรุปแล้ว
ใครเป็นตัวการใครเป็นตัวสนับสนุนเขาบอกว่าไอ้คนที่หนึ่งเนี่ยแหละ
ตัวการ ครับไอ้คนที่สี่ยืนดูเฉยนี่ คนที่ลงมือกระทำ
ร่วมกันเป็นตัวการคือ เขาเรียกว่าตัวการร่วมขนาดว่า
ตัวการร่วมครับเพราะว่ายืนดูแต่ไม่ช่วยแต่มีท่าที
คือจะผสมลงด้วยแต่ยังไม่ได้กระทำ เขาเรียกตัวการร่วม
เขาเรียกตัวการร่วม ผู้สนับสนุนว่าคนที่สองที่สามเนี่ยดูต้นทาง อ่าแล้วผู้สนับสนุนคือ
ดิฉันนึกว่าคนที่สี่นี่แหละเป็นผู้สนับสนุนไม่ใช่นะคะ คนที่สองคนที่สาม
ต้นทางนี่แหละครับนะครับ ยกตัวอย่างโอ้โห
สมมุติแล้วกันตำรวจอย่างเมื่อวานนี้ผมเล่าให้คุณมิ้นฟังว่าเป็น ตำรวจจราจร ค่ะ
รับเงินเพราะเราแซงไฟแดงรับเงินร้อยหนึ่งเราเป็นผู้สนับสนุนตำรวจเป็นตัวการ
สนับสนุนให้ทำทุจริตแบบนี้ กรณีแบบนี้ทั้งวัด
กับสำนักพุทธร่วมมือกัน
เพื่อจะทำโครงการรู้ไหมเนี่ยว่าไม่มีโรงเรียนก็รู้
เพราะตัวเองเป็นคนยกเลิกพระเป็นคนยกเลิกสำนักพุทธก็ยังเอาเงินมาให้อีก
ครั้งละสิบล้านสามสิบล้านอมไปอย่างนี้ถามว่า
ใครเป็นตัวการเป็นตัวสนับสนุนกรณีนี้สรุปได้เลยครับ
เขาเรียกว่าตัวการร่วมครับทั้งสองฝ่ายคือทั้งพระ
เจ้าหน้าที่สำนักพุทธกลายเป็นตัวการร่วมกันครับ
จากเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยตามกฎหมายอาญาคือพระเนี่ย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสตามพรบสงฆ์เนี่ยเป็นเจ้าพนักงาน
ตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าทำผิด
ก็ยิ่งได้รับโทษหนักกว่าประชาชนคนทั่วไป
ตัวการเนี่ยโดนครับนะครับ
ตัวการ ห้าถึงยี่สิบ ปี

ผู้สนับสนุนโดนสองในสาม

ของโทษที่ตัวการได้รับ นะครับ
ตัวการผู้จ้างวาน
ผู้สนับสนุนมือปืนเห็นไหมครับ
ผู้สนับสนุนยืนเฝ้าต้นทาง

คือมันเป็นกฎหมายที่ระบุไว้ชัดเจน
ถึงเรื่องของตัวการและตัวสนับสนุน

โดนครับทั้งพระทั้งพระทั้งคาราวาสเจ้าหน้าที่นี่
โดนครับเขาเรียกว่าเป็นตัวการร่วมครับ

ทั้งเงินทอนเงินอมตัวการ

เป็นข้อมูลที่เราได้มาจากข่าวทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ

ใครที่ส่งไลน์มายังคงส่งมาได้ต่อเนื่อง

ส่งไลน์กันเข้ามาลุ้นรับเสื้อกันนะคะ

เบรกสุดท้ายนี้ตีแสกหน้าให้ละเอียด
เรื่องเกี่ยวกับการฟ้องล้มละลาย

ตั้งแต่เรื่องของพันธมิตรที่ปิดสนามบิน
แล้วก็มีความเสียหายเรียกค่าเสียหายกัน

แล้วก็เป็นคดีแพ่งสู้กันถึงดีกานะครับ
สารก็ตัดสินให้ชดใช้ ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบวกดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี
เรื่องนี้เกิดเมื่อปีห้าหนึ่งท่านผู้ชมคงจำได้
ปิดสนามบินสุวรรณภูมิพันธมิตรนะครับ
เสื้อเหลืองอะไรต่างเหล่านี้ในช่วงภาวะตอนนั้น
จนกระทั่งเกิดความเสียหายนะครับ
สายการบินต่างชาติพวกเกี่ยวกับโลจิสติกต่าง

ปิดตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะปีห้า

จนกระทั่ง นายก รัฐบาลของ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะลาออกนะครับ
คือเรื่องนี้ถ้าผมพูดไปเนี่ย
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีแพ่งถูกไหมครับ

สืบพยานอยู่อยู่ในศาลชั้นต้นเท่านั้นเองนะครับ
เรื่องนี้สารแพ่งตัดสิน
อย่างนี้ผมก็พูดในฐานะแบบพ่อค้านะ
คือพ่อค้าบางทีเนี่ยก็ติดหนี้

เช็คเนี่ยมีเป็นความผิดทางอาญาแต่เขียนเช็คไว้
และเช็คไม่มีเงินเนี่ยฟ้องติดคุก

คือพันธมิตรเนี่ยมีแต่ตัวกับหัวใจล่ะครับ
ถามว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหน
ผมจะเล่าให้ฟังครับขั้นตอนตอนนี้มันจะเป็นขั้นตอนอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ว่าทอทซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ถ้าไม่ดำเนินการก็จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ

ขอหมายบังคับคดีกับศาลคือผมพูดให้สั้นเข้าใจนะครับ
เพราะว่าทอทเป็นโจทย์ก็พูดง่ายว่า
สารลงมาห้าร้อยยี่สิบสองล้านความเสียหายที่เราฟ้องไว้เนี่ยห้าร้อยยี่สิบสองล้าน
ก็ดูสิจำเลยมีไหมพันธมิตรแต่ละคนมีไหมสิบสามคนนะ
สืบทรัพย์ดูซิว่ามีทรัพย์มีใครบ้าง
ใครขับรถเบนท์ใครมีบ้านอยู่ไหนชื่อตัวเอง
ค่ะนะเขาเรียกว่าขอหมายบังคับคดีต่อมาก็ต้องขอหมายบังคับคดีต่อศาลล่ะครับ
ในเมื่อสืบดูแล้วนะ ก็ตกลง จะมาตกลงไหม ทอทบอก
พันธมิตรมามา มามาไกล่เกลี่ย กันมีเท่าไหร่ ขอไกล่เกลี่ย เออ
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่นะ สุริยสัยมีเท่าไหร่ ห้าร้อยยี่สิบหกล้าน
จำลองมีเท่าไหร่นะสิบสามคนใช่ไหมเขาบอกมีคนละห้าพัน
เดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟังก่อนมีคนละห้าพันเพราะอะไร
เงินที่ผมมีเนี่ยผมมีเงินเดือนจริงนะทางกลุ่มจำเลยเขาบอก
ถ้าเงินผมจะต้องเลี้ยงดูลูกเมีย แม่ผมแก่ชะลา
เรื่องเงินเนี่ยเป็นเงินดำรงชีพ อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลใน
ยึดไม่ได้ กฎหมายก็มีเลย กฎหมายนะ
ว่าห้ามยึดไอ้เงินที่ผมใช้ดำรงชีพนี่ผมจะกินข้าวคุณยังมายึดเงินผมอีกเหรอ
ไม่ได้ แม่ผมแก่อย่างเงี้ยผมต้องดูแลแม่ผมอะ
เมียผมลูกผมยังเรียนหนังสืออยู่ยึดไม่ได้ครับ
ดังนั้นตรงนี้เป็นการเจรจากันระหว่างทอทกับกลุ่มแกนนำพันธมิตรสิบสามคน
เรื่องนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเขาจะเจรจากันยังไงและช่องทางทางกฎหมายมีอย่างไร
อย่างที่ผมบอกแล้วครับพันธมิตรเขามีแต่ตัวกับหัวใจเขาไม่ได้เขียนเช็คไว้นี่ครับ
ถ้าเขียนเช็คไว้ไปฟ้องคดีอาญาติดคุกครับ
แต่นี่เขามีปากเปล่าเขาก็ไปปิดเขาบอกว่ามีความคิดเห็นทางการเมืองแบบนั้นนะ
เจรจากันเลยห้าร้อยยี่สิบสองล้านจะจ่ายเท่าไหร่จ่ายห้าพันครับ
สมมุติเขาจ่ายห้าพัน ห้าพัน สิบสามคน หกหมื่นห้าต่อเดือน เดือนละห้าพัน
ต้องใช้ไปถึงหกร้อยหกสิบเก้าปี พันธมิตรจ่ายหกร้อยหกสิบเก้าปี โอ้โห
ให้กับทอทถึงจะครบห้าร้อยยี่สิบสองล้านนี่ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะ
แต่เขาบอกว่าเขามีคนละห้าพัน เอาละทอ ทบอก เฮ้ยห้าพัน ไม่ ได้ ค่ะ ทำยังไงล่ะก็ไม่ ได้
น้อยไปไม่ได้ผมเสียหายเยอะห้า ร้อยยี่สิบสองล้าน นะครับ ตกลงกันไม่ ได้ฮะ อะ อะ ทางออกยังไงต่อ
เพราะว่าไม่พอใจนะครับเขาเรียกว่าประนอมหนี้กันไม่ได้แล้ว
ก็เหมือนกับคุณท่านผู้ชมล่ะครับที่ไปติดหนี้บัตรเครดิตติดหนี้แบงค์
แล้วแบงค์มาฟ้องคนที่ไปเจรจาก็ลูกหนี้อย่างเราไปเจรจากับแบงค์ว่า
ขอผ่อนได้ไหมห้าพันแบงค์เอาก็จบเขาเรียกว่าประนอมหนี้
ไม่พอใจนะครับไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอบังคับคดีแหละครับ ขั้นตอนต่อไป อู้ยาวครับ ขั้นตอนต่อ นี้ก็ บังคับคดี
เอาสั้นแล้วกันว่าขอบังคับคดีตามคำพิพากษา
ซึ่งมีระยะเวลาสิบปีครับตามคดีแพ่ง
การขอบังคับคดี ในระยะเวลาเนี่ยนะสิบปีเนี่ยก็พูดง่ายๆว่า
คุณจำลองไปดูซิว่าทอทไปดูซิว่าเอ๊ะมินนี่อยู่ไหนโอ้นั่น
ไปเอาแจ้งสารขอยึด ก็ยึดทรัพย์ทุกอย่างที่มี
ปีในระยะเวลานี้ก็ขอสืบทรัพย์เลยครับขอบังคับ
ให้เจ้าหน้าที่พิทักษัพไปตัวเราเองจะไปยึดไม่ได้นะ
ไม่ใช่ว่าจะส่งเจ้าหน้าที่จะตระเวนไม่ได้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของศาล
เจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่พิทักษัพย์มีบ้านไหม
ชื่อใครหลบเลี่ยงหรือเปล่าเนี่ยไปโอนย้ายถ่ายเทไปใส่ชื่อคนนู้นคนนี้หรือเปล่า
ถ้าโอนเดี๋ยวก็ตรวจสอบได้ใช่ไหม ได้ครับได้ครับอย่างนี้เขาเรียกว่า ล้มบนฟูกไงอ่าใช่ไหม
สมมุติว่าติดหนี้เขาแล้วรีบย้ายไปชื่อให้เมียเขาก็ไปสืบทรัพย์ได้ครับ
ในช่วงระยะเวลาที่มีคดีถ้าเกิดว่ามีการโอนย้ายก็รู้เลย
ปีท้ายสุดแล้วบอกโอ้โหหาอะไรไม่เจอเลย

พันธมิตรสิบสามคนนี่จนจริงๆไม่มีเลยเนี่ยไม่มีเงินไม่มีรถไม่มีที่ไม่มีบ้าน

มีแต่เงินเนี่ยเงินเดือนห้าหมื่นแสนนึงเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาต้องจ่ายให้ลูกให้เมียให้แม่ที่แก่ชะลา
ฟ้องล้มละลายก็ต้องไปฟ้องที่ศาลล้มละลาย

อันนี้สารแพ่งก็ต้องไปที่สารล้มละลายขอฟ้องล้มละลายฮะ
ทั้งสิบสามคนเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่มีหนี้เลย

ปกติเนี่ยถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยเขาจะมีลูกเล่น

ก็คดีแพ่งเขาให้สิบปีใช่ไหมในการสืบทรัพ

เอาปีที่เก้าก็ฟ้องล้มละลายเลย
เจรจาก็ไม่เจรจาเงินก็ไม่ให้

ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเห็นไหมเห็นไหม
คุณเริ่มเป็นแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่มีไม่หนีก็ไม่จ่ายด้วย

ละลายไปครับเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้สามปี
กำหนดไว้สามปีครับสามปีทำไมครับสามปีก็ล้มแล้วลุกขึ้นมายืนได้ไง
เอาง่ายแหละครับภาษาชาวบ้านล้มแล้วยืนได้ล้มไปสามปี
นับไปเลยปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามล้มไปสามปีทำอะไรทำนิติกรรมอะไรไม่ได้
ซื้อที่ได้ไหมไม่ได้รับราชการได้ไหมค้ำประกันใครได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้หมดฝากแบงค์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง เป็นผู้ล้ม ละลาย แตะต้องเงินอะไรไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าให้เมียซื้อมาให้กินได้ไหม ได้อยู่บ้านเมียได้ไหม ได้รู้ไหม ได้ ได้
ทุกอย่างก็ยังมีสิทธิ์เป็นมนุษย์ปุตุชนแต่ว่าถือครองทรัพย์สินไม่ได้เท่านั้นเอง
ดังนั้นล้มสามปีก็ลุกขึ้นมาอีกแหมพันธมิตรนี่ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะ
เป็นทางออกนะ แล้วก็อดทนไป สามปีนะถ้าหากว่าใครโดนล้มละลายก็ เออนะ เล่าให้ฟังครับ ครับ
ฟังดูมันอาจจะดูเลวร้ายนะแต่ว่าจริงแล้วมันก็แค่สามปี
ไม่มีไม่มีอะไรนะครับ
เอาล่ะโอ้โหเข้มข้นดุเด็ดเผ็ดมันจริง
สำหรับเรื่องราวที่ตีแสกหน้าวันนี้วันนี้หมดเวลานะคะ
พรุ่งนี้เรามาตีแสกหน้ากันต่อลากันก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ